ไปต่อกันที่อีกหนึ่งคู่หวานคู่นี้ก็รอลุ้นแต่งเหมือนกันอยากจะเห็นพิธีวิวาห์สำหรับหลุยส์สกอตนะคะแล้วก็สาวนุ่นค่ะ
คู่นี้คบกันมา แปด ปีแล้วล่าสุดวันเกิด สาวนุ่นทำเซอร์ไพรส์ด้วยคุณดูน่ารักขนาดไหน

สาวนุ่นค่ะแอบทำเซอร์ไพรส์นะคะเนรมิตลูกโป่งไว้เต็มห้องแบบนี้เลยก็ถูกอกถูกใจเจ้าของวันเกิดกันไปตามระเบียบค่ะ
ดิฉันก็นิดนึงนิดนึง เออค่ะแต่ถึงจะตาร้อนอย่างไรนะคะก็คงต้องยอมใจให้กับคู่นี้ค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่เติมความหวานให้กันนะแต่ว่ายังมีการเติมความสุขให้กับคนรอบข้างด้วยค่ะก็ชวนชวนแฟนคลับนั่นแหละไปร่วมทำบุญการบริจาคสิ่งของให้กับเด็กๆนะคะที่บ้านโป่งเก้งจังหวัดสระบุรีอีกด้วยค่ะ คือถ้าเกิดว่า
ยังไม่มีหวานใจเนี่ยดิฉันจะ กรี๊ดให้หนักมากกว่านี้แต่นี่ก็ มีเจ้าของข้างกายแล้วก็ไม่รู้จะเก็บ ลูกคอไว้ไปกรี๊ดให้ทำไม อืมค่ะ เออ คือคู่นี้แต่งกันแต่งอยู่แล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ อยากจะเห็นพิธีวิวาห์แล้วแหละเพราะคบกันมาตั้งนานแล้วเนาะหลายคนก็รอลุ้นกันนะคะอ้าวอวยพรแล้วกันแต่งเร็วๆจ้า ค่ะ อืม